พาไปดูเก็บตกบรรยากาศงานสงกราน

ติดตามในสีสันไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ

จัดกิจกรรมประเพณีก่อพระทรายน้ำไหล

กิจกรรมในงานมีการแข่งขันก่อเจดีไซน์

แต่ที่ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามคือ
มวยทะเลที่ได้คู่เอกคือนายวิทยาคมคาย
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเสด็จฝ่ายน้ำเงิน
ดวนหมัดกับนายสมัยแจ้งสินผู้ช่วยผู้จัดการปรายศนีย์
มุมแดงเริ่มการข่มขวัญคู่ต่อสู้
ด้วยการโชว์รอยสักทั้งห้าแถวหกแถว
จากนั้นพี่เลี้ยงยังช่วยกันแบกหามนักมวยขึ้นเวที
การต่อสู้ก็แสนจะเข้มข้น
ก่อนที่ชัยชนะจะตกเป็นของท่านนายก
ส่วนนักชกมุมแดงเมื่อพลาดท่าก็ถูกหามกลับเข้าฝั่งตามระเบียบ
ไปต่อกันที่บริเวณทุ่งนาข้างวัดทองทั่วตำบล
คลองนารายอำเภอเมืองจันทบุรี
ที่ขณะนี้ถูกแปรสภาพเป็นสนามแข่งขัน
รถจักรยานยนต์แบบซาเล้งพ่วงข้าง
ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมความบันเทิงของงานสงกรานต์ย้อนยุคประจำปี
สนามแห่งนี้เลือกใช้รถจักรยานยนต์แบบซาเล้งพ่วงข้างมาแข่งขัน
เนื่องจากชาวบ้านในตำบลของนาราย
ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนผลไม้แต่ละครอบครัว
ต่างมีซาเล้งไว้ในครอบครอง
กิจกรรมในงานก็มีความสนุกสนานมากมาย
ตามภาพที่เห็นนี่แหละครับ
ปิดท้ายด้วยประเพณีแห่พระด้วยเกวียน
จากอำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร
พิธีเริ่มจากนิมนต์พระพิสุสงฆ์ขึ้นเกวียน
จากนั้นขบวนเกวียนได้เคลื่อนไปตามถนนสายต่าง
โดยจะมีชาวบ้านร้องลำทำเพลง
นำหน้ากวางเกวียนอย่างสนุกสนาน
ประเพณีนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวลานกระบือ
ที่สืบทอดกันมาเป็นเวลานานกว่าสามร้อยปี
ซึ่งนับว่าเป็นการแสดงออกถึงความรัก
ความสามัคคีของผู้คนในท้องถิ่น
โดยใช้ประเพณีเป็นตัวเชื่อมประสาน